คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราเนี่ยเล่าข่าวไปนะคะว่าคุณแพทย์ณปภาเนี่ยนะ
ก็ถือว่าเป็นฉลองวันเกิดให้ตัวเองแล้วกัน
มีการซื้อรถหรูให้กับตัวเองคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ฉลองวันเกิดสามสิบห้าปีนั่นแหละ
ด้วยการถอยรถหรูป้ายแดงราคาเนี่ยโอ้ยก็หลายล้านเหมือนกันนะคะ
แต่ก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ดักสัมภาษณ์แม่แพทย์แม่แพทย์เนี่ยก็เล่าให้เราฟังอะนะ
ว่าเออหลังแม่แพทย์เนี่ยถอยรถหรูมาสดร้อน
แม่แพทย์บอกว่าอันนี้คือน้ำพักน้ำแรงของเธอนะเก็บตังค์มาเป็นสิบปีนะจ๊ะ
กว่าจะได้รถคันนี้มาและที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นของขวัญวันเกิดอะไรหรอก
เพียงแค่บังเอิญว่าได้รถตรงกับวันเกิดพอดีเลยนะคะ
และที่เหตุที่ถอยรถคันใหม่เนี่ยก็เพราะว่าคันเก่าอะ
ประสบอุบัติเหตุแบบชนยับเยินอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยขอซื้อใหม่ละกันไปฟังเสียงจ้
มันพอดีตรงรถตัวเองเกิดอุบัติเหตุ
เอาเหรอพอดีค่ะแล้วเย็นก็คือรถตัวเองที่ขับทุกวันอะ
ที่พี่แจ๊คเห็นก็คือซ่อมเดือนครึ่งเก็บเงินรอมาสิบปีเพิ่งจะมีวันนี้
จะอยากได้อะไรก็ต้องทำเองเก็บตังค์อย่างนี้นะชื่นชมค่ะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยแล้วกัน
เพราะเชื่อว่ากำลังใจของขวัญที่ดีที่สุดของแม่แพทย์นะ
ก็คือลูกชายที่น่ารักอย่างน้องเรสซิ่งนั่นเองจ้า
To mommy Happy birthday เฮียเฮียเรสรู้ไหมว่าเป็นวันเกิดคุณแม่ค่ะ
ดูไหมคะ จุกยัง รักแม่ไหมเอ่ย Happy birthday.
เราจะไปทะเลอยากจะไปเหลือเกิน
น่ารักมากแม่ลูกคู่นี้เขาสนิทเขาเล่นกันตลอดเลยนะ